ท้ายนะครับลากันไปด้วยห้าลูกยิงสุดเทพนะครับ
ทีมตีเสมอเจ้าถิ่นศรีสะเกษได้หนึ่งต่อหนึ่ง อันดับที่สี่
ต่อกันที่อันดับที่สี่ครับลูกยิงสุดดราม่า
ในคู่ระหว่างมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับสิงห์สมุทรสาคร
โดยประตูนี้วิสรุตศิรวัตรจิราพงศ์
ก่อนจะปล่อยบอลและเตะตูมเดียวเข้าไปอย่างเยี่ยมยอด
ทำให้มภาคชนะไป สี่ต่อ สอง
รอดจากการตกชั้นไปในที่สุด

อันดับต่อมาครับเป็นลูกยิงของสุธิพรกลัดเจริญ
ของกรมทางหลวงได้รับบอลจากทางริมเส้น
ก่อนจะยิงมุมแคบลอดขาตัวประกบของห้องเย็นท่าข้าม
เข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับ

สอง ออกกันที่อันดับที่สองครับ มานะชัยสุโพของราชนาวี
โซโล่เดี่ยวผ่านแนวรับของ Bangkok บี ที เอส
ก่อนจะวนชิปบอลเข้าไปอย่างสวยงาม
ส่วนอันดับที่หนึ่งครับยกให้ลูกยิงที่ทำให้ทีมบางกอกซิตี้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม
จากจังหวะที่เนโต้จ่ายบอลให้กับฟรานซิสโกแจ็คสัน
วอลเล่จังหวะเดียวเข้าไปอย่างสวยงาม
และเกือบที่จะดับฝันการท่าเรือในการครองแชมป์ได้เหมือนกันครับ
แต่ประตูนี้ก็ต้องยกให้เป็นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์สุดท้ายไปเลยเลยครับ
ส่วนในปีหน้าจะมีลูกยิงสวยๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกอย่างแน่นอนครับ